คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ต้องขออภัยคุณผู้ชมท่านไหนที่กำลังรับประทานอาหาร
แต่เป็นเรื่องที่ต้องเตือนสำหรับใครชอบกินเนื้อสัตว์แบบสุกดิบอย่างนี้ค่ะ
พญาตินะคะผู้ชายคนนี้พญาติตืดวัวอยู่ในลำไส้

เขาดึงคุณหมอดึงให้ดูว่ามันยาวขนาดไหนแล้ววัดเลย
นี่คือยาวที่สุดในรอบห้าสิบปีที่คุณหมอเคยเจอมาในลำไส้คนนะ
ประเด็นก็คือผู้ชายคนนี้เขาชอบกินเนื้อวัวดิบตั้งแต่อายุยี่สิบไม่เคยตรวจ
ปัจจุบันนี้อายุหกสิบเจ็ด พอไปตรวจพอคุณหมอผ่าตัดแล้วโอ้โหนี่พยาธิค่ะ
นี่นะคะผู้ชายคนนี้อายุหกสิบเจ็ดเป็นชาวจังหวัดหนองคาย
เจ้าหน้าที่ศูนย์วิจัยโรคประสิทธิ์นำตลับเมตรมาวัดเลย
พญาตืดวัวยาวสิบแปดเมตรนะคะ ถือว่ายาวที่สุดในรอบห้าสิบปีนะคะ
เฟซบุ๊กศูนย์วิจัยโรคประสิทธิ์นำเรื่องนี้มาเผยแพร่ค่ะ
แล้วก็ให้ข้อมูลเอาไว้ว่าคือทางทีมแพทย์เนี่ยค่ะ
ลงพื้นที่ไปให้บริการตรวจคัดกรองพญาติ
ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านถ่อนจังหวัดหนองคายเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
แล้วผู้ชายคนนี้อายุหกสิบเจ็ดนะคะมาตรวจ
พอตรวจอุจจาระด้วยกล้องจุลทัศน์เจอไข่พญาติ
คุณหมอตกใจคุณหมอบอกเอางี้แล้วกันเบื้องต้นเอายาถ่ายพญาติไปก่อน
สุดท้ายมาเจอพญาติตืดวัวนะคะ แล้วก็ที่เห็นไปเนี่ยมันคือพญาติตัวเดียวนะคะ
ทีนี้ค่ะพอนำมาเรียงตัวเดียวเนี่ยนะพอนำมาดึงวัดความยาวแล้วก็มาเรียงเนี่ยนะคะ
ลำตัวมันจะเป็นปล้องปล้องนะคะคุณผู้ชมขออนุญาตต้องให้ข้อมูลแบบละเอียดหน่อยนะ
เพราะว่าเป็นความรู้ในเรื่องของสุขภาพนะคะตัวมันเป็นปล้องปล้องปล้องสุกเนี่ยค่ะ
คือปล้องที่มีขนาดใหญ่ที่สุดแล้วมีไข่มันเนี่ยเยอะมาก แล้วก็มีปล้องแก่
ปล้องแก่ขนาดมันจะเล็กลงมามีอวัยวะเพศผู้และเพศเมีย
ส่วนปล้องอ่อนมีอวัยวะเพศที่ไม่สมบูรณ์ ท้ายสุดคือส่วนหัวค่ะ
ส่วนหัวจะมีขนาดเล็กที่สุดนะคะมันแบ่งเป็นปล้องแบบนี้นะคะ
แล้วเนี่ยวัดความยาวรวมรวมคือสิบแปดเมตรครับ
ทีมข่าวก็เลยลองนำขนาดของความยาวของพญาติเนี่ยค่ะ
เปรียบเทียบให้ดูว่ามันยาวขนาดไหนมันยาวเท่ากับรถเมล์หนึ่งคันครึ่งเลยนะคุณผู้ชมค่ะ
วันนี้ทีมข่าวของเราก็เลยไปถึงศูนย์วิจัยโรคประสิทธิ์เลยนะคะ
สำนักวิชาแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีที่จังหวัดนครราชสีมา
นักวิจัยเลยให้ข้อมูลแบบนี้ค่ะ
พญาติตัวตืดเนี่ยเป็นโรคประจำท้องถิ่นอยู่แล้วนะคะ
สำหรับชาวบ้านที่ชอบกินเนื้อดิบเนื้อวัวเนื้อหมูหรืออะไรก็แล้วแต่
มันจะมีไข่แล้วก็มีตัวอ่อนพญาติเนี่ยสะสมอยู่นะคะ
พอกินเข้าไปเยอะพญาติจะไปเกาะที่ผนังลำไส้แล้วมันโตขึ้นเรื่อยคุณผู้ชม
พอมันโตขึ้นเรื่อยแล้วเนี่ยโตเต็มวัยปุ๊บ

ผู้ป่วยจะมีอาการแบบนี้นะคะลองสังเกตดูถ้าหากว่าใครกินของแบบสุกดิบนะ
จะมีอาการเหนื่อยนะคะอ่อนเพลียน้ำหนักลด
เบื่ออาหารไม่สบายท้อง
ยกเว้นถ้ามีจำนวนยาวแบบกรณีที่เล่าไปเนี่ยค่ะมันจะหนักขึ้น
อาจจะเป็นถึงขั้นลำไส้อุดตันปวดท้องแล้วก็เกิดอาการเฉียบพลันได้นะคะ
พญาติตัวตืดสามารถโตในร่างกายมนุษย์ได้นาน ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีคุณผู้ชม
มันอยู่กับร่างกายเราได้นานขนาดนั้นเลยนะ
ผู้ป่วยรายนี้นะคะอายุหกสิบเจ็ด กินเนื้อวัวดิบอะค่ะ
พวกลาบก้อยพวกอะไรแบบนี้อย่างน้อยนะเดือนละสองครั้งนะคะ
ตั้งแต่อายุยี่สิบปีไม่เคยตรวจรักษาเลยค่ะ
พญาตืดวัวตัวนี้มันเจริญเติบโตอยู่ในลำไส้มานานสี่สิบเจ็ดปีคุณผู้ชม
คุณหมอเลยต้องเตือนและแนะนำว่าอย่าไปกินอาหารดิบนะคะ
พวกผักสดนะคะบางทีกินเลยอย่างนี้เห็นว่าเออผักสดไม่เป็นไรกินได้
ไม่ได้นะคะผักสดก็ต้องล้างให้สะอาดค่ะ
กรณีนี้เนี่ยก็อาจจะทำให้ลำไส้อุดตันได้ แต่ว่าของกรณีนี้นี่ยังไม่เกิด
ถ้าอุดตันเมื่อไหร่ปุ๊บมันจะปวดท้องปวดอะไรอย่างเงี้ยก็คงเป็นแบบ
อาการเฉียบพลันแล้วต้องไปหาหมอแต่ว่าอันนี้ยังไม่เกิดแบบนั้น
ก็ต้องงดในเรื่องของการ
ถ้าถามว่าพญาติตัวตืดปกติเนี่ยค่ะมันจะยาวขนาดไหน
ปกติก็จะยาว สองถึงสาม เมตรนะคะ ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ก็คือเคยเจอยาวมาก ยี่สิบสาม เมตร
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองเคยเจอยาวสิบเมตรแล้วก็ปีนี้ค่ะยาวสิบแปด
เมตรนะคะ นี่ค่ะ เพราะฉะนั้นยาวที่สุดที่เคยเจอเนี่ยคือ ยี่สิบสาม เมตรนะฮะ ทานของสุกไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมครับมี ใช่ค่ะ